มาดูความคืบหน้านะคะข่าวเป็นคลิปที่เรานำเสนอไปบอกว่ามีการร้านอาหารใหญ่แห่งหนึ่ง
สิบสามคน ใช่ค่ะเอามาดูความคืบหน้ากันหน่อยแต่เขาบอกว่าร้านนี้มันใหญ่มาก กระทืบตำรวจใช่ไหม
ฉันก็ผ่านนะเพราะว่าแถวบ้านดิฉันแต่สรุปแล้วสุดท้ายร้านนี้ไม่ได้ขออนุญาตเปิดนะ ผิดกฎหมายนะ อ้าว

โอ้ทุกคนรู้จักกันอะเนาะ ใช่ค่ะสามสิบวันด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูคลิปได้ดูคลิปย้อน

เพราะว่าตำรวจสองนายที่ถูกทำร้ายร่างกาย

เห็นไหม

ลากเลยเหรอ พี่นุ้ยหนุ่ยเพิ่งไป พี่หนุ่ยเพิ่งไปพี่หนุ่ยเพิ่งไป สิบสาม
สะพานใหม่สาขาใหญ่ด้วยร้านนี้นะคะ
และสามที่ถูกรุมนะคะก็คือ
ตำรวจสองนายและรอปภอีกหนึ่งนาย
เอาดูเรื่องของร้านก่อนที่ที่ฉันโปรยไปเมื่อสักครู่นี้
ร้านล่าสุดถูกสั่งปิด สามสิบ วัน

ตามที่ทางสำนักงานเขตแจ้งความร้องทุกข์ว่า
ไม่ได้มีการขออนุญาตให้ก่อสร้างอาคารร้านปอกุ้งเผา
และไม่ได้ขออนุญาตให้เปิดสถานบริการ

จึงต้องดำเนินคดีกับผู้ดูแลร้านป่อกุ้งเผา
ส่วนเรื่องคดีกระทืบตำรวจกาดสิบสามคน
พนักงานสอบสวนนัดนำตัวส่งฟ้องที่ศาลแขวงดอนเมือง

มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่พันบาท

ขณะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลออกมาชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้น

เขาบอกว่าตำรวจที่ถูกกระทืบสองนายเนี่ย

แล้วก็มีเหตุการณ์ถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้เกิดขึ้น
ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลาของการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ทางด้านของพลโทคงชีพตันตระวนิษฐโคศกระทรวงกลาโหม
กล่าวว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้เข้ามามอบตัว
กับตำรวจสนบางเขนพบว่า สิบสาม ผู้ต้องหามีทหารด้วย

สั่งการเลยค่ะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหม
ตรวจสอบรายชื่อกำลังพลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ที่มันใช้ความรุนแรงนอกเวลาราชการ
ต้นสังกัดให้ความร่วมมือกับตำรวจแน่นอน
ส่งตัวกำลังพลเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
และขอให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
พิจารณาทางวินัยกับกำลังพลที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ย้ำว่ารับงานรับได้มันเป็นจ๊อปแหละรับได้ช่วงเวลานอกราชการเนี่ย
แต่ถ้าไปเกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรงทหารก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะคะ
จะช่วยเหลือตำรวจในการดำเนินคดีค่ะ